รวมไปถึงพรรคก้าวไกลที่จะเดินทาง

ครับคนเนี่ยมารอกันบริเวณรอบนะครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
แล้วก็อีกจุดหมายปลายทางของพรรคก้าวไกล

เดี๋ยวคุณผู้ชมชมภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับ
เพราะว่านอกจากคนที่มาให้กำลังใจ
มารอเตรียมให้กำลังใจสำหรับพรรคก้าวไกลแล้วนะครับ

ตามที่เราได้เห็นกันตั้งแต่การหาเสียงนะครับ
ก็คือข้าวของที่เป็นลักษณะสีส้มเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็นพัดเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ
ที่เป็นสัญลักษณ์ของสีส้มหรือว่าพรรคก้าวไกลเอง
ก็จะได้รับความนิยมสำหรับคนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลนะคุณผู้ชมครับ
ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมครับก็จะมีรูปพัดนะครับ
ซึ่งเป็นรูปพัดหน้าคุณพิธาคุณผู้ชมครับ
เป็นของที่ขายดีมากแล้วก็ฟีเวอร์สุดเลยนะครับ
เป็นพัดที่เป็นรูปคุณพิธาแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ

แล้วก็ มีสัญลักษณ์ของพรรคเก้าไกลอยู่ด้วยนะครับ

I love พิธานะครับแล้วก็ส้มรักพ่อ
ซึ่งก็เป็นวลีของคุณทิมพิธาด้วยนะครับ
ถามน้องก่อนน้องบรรยากาศการขายของขายดีหรือเปล่า

ก็ดีค่ะ ก็มีคนมาซื้ออยู่เรื่อยค่ะ
วันนี้ขายได้ไปเยอะหรือยัง

เยอะอยู่แล้ว โอเคเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมทางด้านด้อมส้มหลายคนนะครับ
ก็เตรียมที่จะมาอยู่บริเวณเกาะรอบๆกัน
บางคนก็ซื้อข้าวของที่เป็นลักษณะสีส้ม
ผูกไว้ที่บริเวณข้อแขนนะครับเป็นลิฟตบิ้น
แล้วก็นี่ครับสัญลักษณ์ของพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางวาดที่สอสอของกรุงเทพมหานคร
ทั้งสามสิบสองเขตจากสามสิบสามเขตนะครับ
ก็เตรียมที่จะเดินทางมารอตั้งขบวน
สำหรับรถแห่ขอบคุณพี่น้องประชาชนกันด้วยนะครับ

ก็จะมีการวนรอบอนุสาวรีประชาธิปไตยทั้งหมดสองรอบนะครับ
จากนั้นก็จะเคลื่อนไปที่บริเวณสนามหลวงไปที่บ้านหม้อ
ไปที่ดิโอสยามแล้วก็ลานคนเมืองนะครับ
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับอย่างที่เราบอกว่าเป็นการปรากฏตัว

ในความไว้วางใจให้พักเก้าไกล
ได้คะแนนนำเป็นอันดับหนึ่งอย่างไม่เป็นทางการ
นะครับเดี๋ยวต้องติดตามต่อจากนี้นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เดี๋ยวกลับมาตอนที่ขบวนรถแห่เริ่มเคลื่อนกัน

รายงานสดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ